ดูเรื่องหนึ่งค่ะกรณีที่ผู้หญิงคนนึงเนี่ยเขาท้อง
เขาท้องลูกคนแรกด้วยที่จังหวัดสุราธานี
ทีนี้มันเลยจากกำหนดคลอดไปละหนึ่งสัปดาห์ครับ
ไปถึงที่โรงพยาบาลตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
กว่าลูกจะคลอดออกมาได้ไปถึงแปดโมงวันนี้
แต่คลอดอีกทีตีห้าของอีกวันหนึ่ง
สุดท้ายลูกที่คลอดออกมาเสียชีวิตนะคะ
ก็เรื่องนี้ค่ะก็มีการร้องเรียน
โดยที่สถานีตำรวจภูทรกาญจนดิตที่จังหวัดสุราธานีนะคะ
นางสาวนัชชาพรกลิ่นหมี
ก็เข้าแจ้งความลงบันทึกประจำวันต่อพนักงานสอบสวนเอาไว้เป็นหลักฐานค่ะ
เพราะว่าเธอไปทำคลอดที่โรงพยาบาลกาญจนดิต
แต่ลูกที่ออกมาเสียชีวิตนะคะ
โดยนางสาวนัชชาพรก็เล่าให้ฟังบอกว่า
เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะตอนประมาณแปดโมงครึ่ง
ก็ไปที่โรงพยาบาลกาญจนดิต
เพราะว่าตอนนั้นคือเธอท้อง
ท้องแก่แล้วแล้วมันเลยกำหนดคลอดมาแล้วด้วย
แต่เอ๊ะทำไมนะยังไม่เจ็บท้องคลอดสักที
พอไปถึงที่โรงพยาบาลแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่
พยาบาลก็ใช้ยาเหน็บช่องคลอดนะคะ
คือยาเหน็บมันจะช่วยเรื่องของการเร่งคลอด
ทีนี้ผ่านไปประมาณนัก สองถึงสาม ชั่วโมง
ก็มีอาการเจ็บท้องจะคลอดแล้วนะคะ

ก็ไปเจอว่าออกซิเจนมันเข้าไปเลี้ยงเด็กในท้องไม่พอ
ตอนนั้นเนี่ยนะประมาณสักสิบโมง
ทีนี้ก็เลยให้เครื่องช่วยหายใจกับแม่
แล้วเมื่ออาการดีขึ้นก็ถอดเครื่องช่วยหายใจออก
จนผ่านไปเวลาเนี่ยผ่านไปตั้งแต่สิบโมงนะ
ไปจนถึงเที่ยงคืนค่ะ

จากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าปากมดลูกเนี่ยมันเปิด
ปกติปากมดลูกมันจะเปิดประมาณสักชั่วโมงละเซนนะคะ
ทีนี้พาเข้าไปในห้องคลอด
ถึงตอนนั้นเนี่ยทางด้านคุณนัชชาพรบอกว่า
ปวดท้องคลอดอย่างรุนแรงเลย
พยาบาลบอกว่าคุณแม่คุณแม่นอนตะแคงนะ
หนีบขาเอาไว้แล้วก็หายใจเข้าหายใจออก
หายใจเข้าลึกหายใจออกยาว
แต่คุณนัชชาพรบอกว่ามันเจ็บท้องขึ้นเรื่อย
แล้วก็บอกพยาบาลว่าเนี่ยไม่ไหวแล้วค่ะคุณพยาบาล
พยาบาลบอกว่านอนตะแคงไปเรื่อยค่ะคุณแม่
รอจนกว่ามดลูกจะเปิด
จนถึงประมาณตีห้า เด็กคลอดออกมาค่ะคุณผู้ชม
แต่เด็กไม่หายใจ
พยาบาลก็พยายามที่จะช่วยเหลือเด็กไว้
แต่ทีนี้ค่ะเด็กไม่มีการตอบสนองแล้ว
จากนั้นก็เลยนำเด็กย้ายจากโรงพยาบาลแรก
ที่ไปทำคลอดคือโรงพยาบาลกาญจนดิต
ไปส่งยังโรงพยาบาลสุราธานี
แต่ก็ไม่สามารถที่จะช่วยชีวิตเด็กเอาไว้ได้นะคะ
ซึ่งทางคุณแม่แล้วก็ญาติญาติบอกว่าตอนนี้
เอาจริงนะไม่ได้ติดใจเอาความอะไร
แต่อยากให้เคสนี้เป็นเคสสุดท้าย
เพราะว่าไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้กับคนอื่นอีก
ส่วนทางด้านผอโรงพยาบาลกาญจนดิตนะคะ
นายแพทย์เอกชัย มุกดาพิทักษ์
ก็บอกว่าเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันเกิดจากการที่ผู้ป่วยมาคลอดช้ากว่ากำหนดประมาณหนึ่งสัปดาห์
แล้วก็ต้องใช้ยาในการกระตุ้นคลอด
เด็กก็ขาดออกซิเจนช่วงระหว่างรอคลอด
จึงพยายามส่งต่อไปยังโรงพยาบาลสุราธานี

ส่วนกรณีที่มีการกล่าวอ้างว่าพยาบาลไม่เอาใจใส่
ระหว่างที่รอคลอดเนี่ยเรื่องนี้ทางผอโรงพยาบาลบอกว่า

สำหรับการเยียวยาผู้เสียหาย
ก็ต้องตรวจสอบด้วยว่าจะเข้าข่าย
กรณีการเยียวยาหรือไม่นะคะ